ส่วนอีกหนึ่งอาชีพจะพาไปดูการสร้างอาชีพของชาวจังหวัดมหาสารคาม
ชาวนาค่ะเขามาเลี้ยงครั่งเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ในช่วงนี้

คุณผู้ชมมากันที่บ้านของนายสมศักดิ์รัฐใหม่อายุสี่สิบเจ็ดปีนะคะ
อยู่ที่บ้านห้องไผ่ตำบลกำพีอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม
หนุ่มคนนี้นอกจากจะเป็นเกษตรกรปลูกข้าวแล้ว
เขามีการเลี้ยงครั่งขายนะคะเป็นอาชีพเสริม
เป็นรายได้เสริมนะว่างเว้นจากการทำนาแล้วนะ
แล้วก็ไปสอบถามคุณสมศักดิ์ก็เลยทราบมาว่า
เขาเริ่มทำการเลี้ยงครั่งเป็นอาชีพเสริม
เนื่องจากว่ามันไม่ต้องลงทุนเยอะแยะมากมาย
แต่สามารถสร้างรายได้อย่างงามเลยนี่เอามาโชว์ให้ดูแล้ว
เขาจะเริ่มต้นจากการไปเช่าต้นจามจุรีก่อน
ต้องไปเช่าต้นจามจุรีนะคะต้นต้นอื่นไม่ได้นะต้อง
ต้นจามจุรีห้าถึงเจ็ดต้นแล้วมาปลูกแถวบ้าน
คือเขาจะต้องใช้ต้นจามจุรีที่เป็นต้นใหญ่
อายุสามปีขึ้นไปแบบนี้นะเท่านั้นด้วยนะ
แล้วก็คัดเลือกแม่พันครั่งที่ตัวอ้วนกลมยาวเนี่ย
แล้วมาห่อด้วยฟางอีกทีเพื่อให้มันมีอากาศถ่ายเทได้ด้วย
แล้วก็นำไปแขวนไว้บนกิ่งของจามจุรีแบบนี้
ต้นจะวางประมาณหกสิบคู่ค่ะ
ต้นของจามจุลีได้ครั่งหกสิบคู่

เช่ามานะคะแล้วก็รอเวลาประมาณสิบเดือนถึงหนึ่งปีนี่แหละ
นานนั้น ก็ปีหนึ่งอะโดยประมาณ
เตรียมเก็บครั่งไปขายได้เลย
ต้นจะสามารถเก็บครั่งได้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย กิโลกรัมเลยนะ
ตลาดเขาจะรับซื้อครั่งกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทบางช่วงคุณสามารถขาย
ถึงสองร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมเลย
แล้วสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของคุณสมศักดิ์ได้ดีมาก
แต่อย่างที่บอกว่าต้องอดใจรอกันนิดนึงกับผลตอบแทนที่จะได้
ก็ใช้เวลานิดนึงซึ่งครั่งหลายคนบอกว่าเอาไปทำอะไร
เขาบอกว่าครั่งเนี่ยเป็นยาสมุนไพรได้
รักษาโรคโลหิตจางได้ใช้ย้อมผ้า
คุณนึกออกไหมที่เขาเรียกว่าไปย้อมสีคลั่งแบบนั้นก็ได้
หรือว่าจะเอามาเป็นส่วนผสมในสีทำอาหารอย่างเช่นทำขนมผลไม้อะไรแบบนี้
มันไม่มีพิษไม่มีภัยใช้ผสมในเครื่องสำอางอะไรต่างแบบนี้ค่ะ
ครั่งมีประโยชน์ด้วยเขาบอกอย่างนี้นะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพแล้วกันที่นำมาฝากเลี้ยงคลั่งแต่ไม่คุ้มคลั่งนะจ๊ะ
มีแต่ความแฮปปี้ ค่ะได้เงินมาอุ้ยดีงามเลยทีเดียว
คุณอยากคลั่งไหมคุณอยากคลั่งไหม คลั่งเหรอ?
ถ้าพูดถึงเรื่องของความคลั่งแล้วก็ผมคลั่งอยู่แค่อย่างเดียว คือ
คลั่งรักสิครับเฮ้ย แหม เออ ไม่ต้องคลั่งรักแล้ว เออ